หรือว่าโดมจารุวัฒน์เมื่อวานนี้เพิ่งวันเกิดเขาด้วย

คือน่ารักด้วยนะคะนิสัยดีด้วย
แล้วล่าสุดเนี่ยผลงานละครละครเขาก็มีงานเพลงเขาก็มี

เขาเลยมีธุรกิจธุรกิจร้านอาหารด้วยค่ะ

จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนคะโดมค่ะ
เขาบอกว่าเป็นงานถนัดเรื่องกินนะ

นะคะยี่สิบเก้ากันยายนปีนี้ก็อายุย่างเข้าสู่วัยเบนเจอร์เพศพอดีพอดีเลย
บอกว่าวันเกิดปีนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษให้กับตัวเองค่ะ
เพราะว่ามีคิวงานที่ค่อนข้างจะแน่นเอี๊ยดตลอดเวลาเลย
แต่ก็ตั้งใจจะทำบุญย้อนหลังนะคะ
เพื่อทำแบบนี้ร้องเพลงเปิดหมวกเป็นการกุศล
คือไปร้องเพลงตามแบบสถานที่ที่มีคนเยอะอย่างนี้
ได้เงินมาก็เอาเงินไปบริจาคอย่างนั้นนะคะ ดีจังเลย
เขาบอกว่าเหมือนทุกปีที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้แหละ
ในวันที่สองตุลาคมนี้นะคะก็จะไปยืนร้องเพลง
ใครที่ผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวน้องโดมคงบอกอีกทีแล้วกันว่าจะไปร้องที่ไหนนะฮะ
ก็จะให้มีส่วนร่วมด้วยในบุญครั้งนี้นะคะ
พร้อมเผยถึงธุรกิจที่กำลังเพิ่งงอกออกมาเลย
เป็นธุรกิจร้านอาหารปิ้งย่าง
เขาร่วมหุ้นกันกับเพื่อนนอกวงการค่ะ
ก็กำลังจะเปิดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วแหละ
โดมบอกอย่างนี้บอกว่าเป็นความตั้งใจที่อยากจะทำอีกสิ่งหนึ่งที่ตนรักและชอบมาก

นั่นคือการทำธุรกิจอย่างนี้อ่า
นักร้องหุ่นจ้ำม่ำอย่างน้องดอมก็มีหน้าที่รับผิดชอบหลักเลยนะ
เป็นถึงผู้ควบคุมการผลิต
จัดการทุกอย่างในครัวและเมนูอาหารเลยทีเดียวค่ะ

ดูเรื่องร้านอาหารด้วย ซึ่งกำลังใกล้จะเปิดแล้ว ก็ประมาณช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ร้านปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่นแล้วเป็นบุฟเฟ่นะครับ
เป็นคนดูแลควบคุมการผลิตในฝ่ายในห้องครัวอะไรอย่างเงี้ย
เพราะดูหุ่นดูความถนัดน่าจะไปทางนั้นได้

พื่อนครับมอบหมายเลยบอกว่าโดมไปทำอันนี้เลย
ร้านอาหารเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าเออชอบ
แล้วก็มันคือหนึ่งในปัจจัยสี่คนต้องกินอยู่แล้ว
ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนต้องต้องหาอะไรกินที่มันอร่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วเราก็คนหนึ่งที่ชอบกินอาหารอร่อย
ก็เลยอยากจะเอาอะไรที่มันอร่อยมาให้คนอื่นได้กินด้วย
เชื่อค่ะน้องโดมว่าน้องโดมชอบกินอาหารอร่อย
เชื่อว่าร้านน้องโดมเนี่ยลูกค้าต้องเยอะแน่นอนนะ
เพราะว่าน้องบอกเลยว่าจะคัดวัตถุดิบดี
แล้วก็แบบหาผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มาลงในร้าน
ให้แบบลูกค้าแบบอิ่มน้ำสำราญกันอย่างแน่นอน
คนอะไรเก่งด้วยร้องเพลงเพราะด้วย
มีความสามารถเยอะแยะมากมายขยันเมคมันนี่ตัวเป็นเกลียวขนาดนี้
แต่เสียดายเนาะมีแบบคนจับจองหัวใจน้องพรีนไปแล้วอะ

แสดงว่าฉันก็ยังมีหวังใช่ไหมคะ